ทีนี้มาดูเรื่องของแม่ประนอมกับลูกสาวคนโตกันหน่อยคุณอรัชพร

จริงแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ทางทนายความของแม่ประนอมบอกว่า
ก็น่าจะจบเดี๋ยว จะไปถอนฟ้อง เนาะ

แต่น่าจะเป็นเพราะว่าเมื่อวานเป็นวันหยุดราชการด้วยหรือเปล่า

ทนายความของแม่ประนอมก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวหยุดไว้ก่อนเรื่องของการถอนฟ้องรอก่อน
รอให้ลูกสาวคนโตคืนทรัพย์สินตามที่ได้ตกลงกันไว้ก่อน
คืนให้หมดก่อนค่อยถอนฟ้อง
ยื่นหมูยื่นแมวว่าอย่าง นั้น อืม น่า จะเป็นแบบนั้น
เรื่องนี้นะคะจากการเปิดเผยของนายพิสิทธิ์ชุติพรพงชัย
ทนายความของแม่ประนอมก็บอกว่า
ในการนัดเจรจาพูดคุยกันระหว่างแม่ประนอมกับนางสิริพรลูกสาวคนโต
ที่ตึกใหญ่วังวรดิตโดยมีหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยนั้น
นางสิริพรรับปากว่าจะคืนทรัพย์สินให้กับแม่ประนอมหลายรายการ
เช่น ที่ดินโรงงานเก่าในหมู่บ้านเศรษฐกิจ
บ้านที่เขาใหญ่ที่ดินที่จังหวัดขอนแก่น
และรับปากว่าจะโอนหุ้นคืนแม่ประนอม

พร้อมกับจะให้เงินเดือนใช้เดือนละหนึ่งล้านบาท
ทนายความของแม่ประนอมบอกว่าตอนนี้ต้องรอ
รอให้แม่ประนอมได้ทรัพย์สินคืนตามที่ตกลงกันไว้ก่อนค่ะ

ส่วนการตกลงแบ่งทรัพย์สินมรดกระหว่างพี่น้องในตระกูลแดงสุภานั้น

พร้อมบอกด้วยว่าทรัพย์สินที่นางสิริพรจะคืนให้กับแม่ประนอมเฉลี่ยแล้ว
แค่ประมาณร้อยละสิบของทรัพย์สินในกองมรดกของนายสิริชัยแดงสุภา

คือร้อยละสิบเท่านั้นที่จะคืนให้กับแม่ประนอมนะคะ
มาดูในมุมของทนายความของนางสิริพรแดงสุภา
บอกว่าการพูดคุยกัน ห้า เมษายนที่ผ่านมา
ส่วนใหญ่คุยกันในประเด็นความขัดแย้งมรดกของนายสิริชัย
ที่มีแม่ประนอมเป็นผู้จัดการมรดกทำให้ต้องแบ่งออกเป็นสองส่วน
คือมรดกที่ได้แบ่งกันไปแล้วกับมรดกที่ยังไม่ได้แบ่ง
เพราะเกิดความไม่เข้าใจกันนำไปสู่การคัดค้านกันเกิดขึ้น
ทำให้ไม่สามารถแบ่งมรดกในส่วนที่เหลือได้
ดังนั้นกรณีทรัพย์สินที่แบ่งกันไปแล้วและมีความขัดแย้ง
ก็จะนำมาแบ่งกันใหม่โดยให้แม่ประนอมในฐานะผู้จัดการมรดก

ซึ่งขณะนี้หม่อมหลวงปนัดดาได้ให้ฝ่ายกฎหมายของท่าน
ร่างข้อตกลงที่มีการพูดคุยกันนะคะ
แล้วก็จะนัดสามคนเลยค่ะนัดแม่ประนอม
นัดนางสิริพรลูกสาวคนโตและนางสิริวัลลูกสาวคนรอง
มาลงนามกันลงนามยินยอมตามข้อตกลงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็ไม่ได้หมายความว่ายังขัดแย้งกัน
แต่หมายความว่าให้คืนทรัพย์สินกันก่อนตามข้อตกลงกันก่อน
แล้วก็ถอนฟ้องก็จะตามมาทีหลังนะคะ